ทีนี้เดี๋ยวจะพาไปที่เชียงใหม่กันก่อนค่ะ

อากาศมันเย็นอากาศมันสบายค่ะ
เนี่ยเขาบอกว่าหนึ่งวันมีสามฤดู
ตอนที่ขึ้นยอดดอยอินถนนนะคุณผู้ชม
นี่ยอดดอยอินทนนท์เนี่ยอยู่ที่อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ถ้าเกิดไปตอนเช้าๆเนี่ยอุณหภูมิอยู่ที่ สิบสอง องศา
กอดอกอย่างเดียวไม่พอต้องกอดคนข้างๆด้วยแล้วคุณสืบสกุล

ใช่ค่ะช่วงกลางวันเนี่ยจะมีฝนสลับแดด
กลายเป็นว่าเช้าหนาวกลางวันร้อนปนฝนใช่ไหม
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ